มาดูเรื่องราวที่เป็นการแฉวงการพระเหลืองกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าสุดทนจริงนะคะ
มีพระรูปหนึ่งเป็นถึงเจ้าอาวาสวัดนะในพื้นที่จังหวัดพิษนุโลกค่ะ
ก็คือพาศรีกาเข้ามาในกุฏิเนี่ยแล้วก็ฉันดึกด้วย
แต่ละคลิปเนี่ยเขาจะมีคือชาวบ้านเขาไปแอบถ่ายไว้ได้หลายคลิปนะ
คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะเป็นช่วงเวลาดึกแล้วนะ
ข้างนอกจะเห็นว่ามันดึกแล้วเป็นช่วงกลางคืน
แต่พระยังนั่งฉันข้าวอยู่เลยฉันพัฒนาหารอยู่เลยนะคะ
โดยมีศรีกาที่สวมชุดดำเนี่ยคอยปรณิบัติพัดวีอยู่ในกุฏิ
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะเป็นภาพพระและหญิงสาว
เดี๋ยวสักครู่นะคะนุ่มกระโจมอกนุ่มนุ่งกระโจมอก
เดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องก่อนจากนั้นทั้งคู่ก็เดินเข้าห้องไป
แล้วก็ปิดไฟ หายเข้าไปในห้องทั้งคืนแบบนี้นะคะ
นี่เป็นสองคลิปเท่านั้นนะในหลายหลายคลิปที่ชาวบ้านเขาส่งมาร้องเรียนนะคะ
บอกว่าเนี่ยมันเล็กน้อยเท่านั้นเองอันนี้ยังเห็นเสื้อเห็นผ้านะ
มีคลิปที่ไม่เห็นเสื้อเห็นผ้าก็มีนะคะพระรูปนี้อายุห้าสิบปีแล้ว
ตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสด้วยนะคะและเป็นเจ้าคณะตำบลแห่งหนึ่ง
ในอำเภอนครไทยจังหวัดพิษนุโลกค่ะที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่า
พระรูปนี้มีพฤติกรรมพาหญิงสาวมานอนที่กุฏิแต่หลังเริ่มระแคะระคายว่า
ชาวบ้านชอบมาแอบถ่ายชอบนินทาก็เลยเปลี่ยนพระรูปนี้ขับรถไปหาผู้หญิงที่บ้านแทนเลย
ชาวบ้านบอกเอือมระอามากทนไม่ไหวแล้วเพราะพระมีปัญหาเรื่องของผู้หญิง
สิ่งที่ตามมาคือเรื่องเงิน เลี้ยงสาวก็ต้องมีเงินเลี้ยงสาว
ก็เลยน่าจะเอาเงินทำบุญจากประชาชนพุทธศาสนิกชนเนี่ยไปเลี้ยงสาวต่ออีกทีนึง
ศึกดีไหมล่ะท่าน จะทำอย่างนี้ท่านศึกดีกว่า
ศึกง่ายกว่าศึกแล้วออกมาทำให้เต็มรูปแบบเลย

ทีมข่าวพยายามติดต่อพระในคลิปที่เป็นเจ้าอาวาสรูปนี้ที่ปรากฏอยู่ในคลิปเหมือนกันนะ

ถามไปที่พระลูกวัดพระลูกวัดก็บอกว่า
เจ้าอาวาสติดกิจนิมนต์ยังไม่กลับมาวัดเลยยังไม่เจอเลยเนี่ยนะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านเตรียมยื่นเรื่องนี้ให้คณะสงฆ์ปกครองและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เข้ามาสอบสวนเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
คลิปเห็นชัดมากเลยนะคะ